ดีนี่ทิชชู่เปียกเช็ดสะอาดลดการสะสมของแบคทีเรีย
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่
ผม เมื่อวานนี้ปรากฏการณ์คนข่าวนะฮะ แม่
อย่างที่บอกเมื่อวานโอ้โหรายการข่าวชนะ
ละครเย็นชนะแบบทุกสิ่งทุกอย่าง
วันนี้ฉันคิดว่าคนจะต้องติดตามรายการข่าวอย่างใกล้ชิด

คุณติสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้วันนี้คุณติคุณติลงพื้นที่ ครับผม

ทำไมคุณติมือสั่นขนาดนี้ล่ะคะ

ของขึ้น ของขึ้นคุณแม่น่ากลัวมาก

ถูกไหมผมทำอะไรผิดผมทำหน้าที่ของผมสื่อมวลชน
นะฮะเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะ
จี้เธอแต่งตัวอย่างนี้เธอน่ามีเมียเหมือนกันเนาะ เขาตั้งใจมากนะคุณผู้ชม ใช่ติดติดหนวดเพิ่มให้เหมือนคุณ มันแต่งหน้าตั้งแต่สามโมงเธอ
โหนี่มีไพ่มีไพ่นี่เกาจิ้ง

นักข่าวคนไหนโดนบีบคอวันนี้ติเหรอ

ฟ้าคุณฟ้าคุณฟ้ามอน
เดี๋ยวเราจะไล่เลี้ยงว่าทำไมลุงพลถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง

เฮ้ยความจริงแล้วมันน่าสงสัย
น่าสงสัยว่าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์เนี่ย

จะตบปากให้จับมึงแต่งวิริยะ
พี่อู๋เขาอยากเจอคุณแม่อยู่นะพี่อู๋เขาอยากเจอคุณแม่อยู่นะ บอก

หรือว่าถ้าพี่ไม่เป็นพี่อุ๊บพี่จะเป็นหมอปลาไหมค

เดี๋ยวให้น้องรายงานสถานการณ์โควิดก่อน
มาไล่เรียงกันว่าอะไรเป็นยังไง

โอเควันนี้เราอัปเดตสถานการณ์ของเรื่องโควิดกันซะก่อนนะคะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
วันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดรายด้วยกันค่ะ
รวมนะวันนี้ผู้ป่วยสะสมก็ยืนยันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย
หายป่วยแล้ว เก้าพันสามร้อยห้าสิบหก ราย
แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่เจ็ดสิบรายด้วยกันค่ะ
สำหรับผู้ป่วยใหม่ก็แบ่งออกเป็นเหมือนเดิมเลยนะคะ
ติดเชื้อในประเทศวันนี้ สามสิบสาม รายด้วยกัน
ค้นหาเชิงรุกในชุมชน๑๒๕ราย
และ สาม ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็เข้าสถานกักกันของรัฐ สิบสาม รายด้วยกันค่ะ
ขณะเดียวกันนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์
รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา
ก็มีการเปิดเผยถึงกรณีที่มีข่าวการพิจารณาขึ้นทะเบียนวัคซีน
ว่าทางออยเองขอยืนยันว่าขณะนี้
ยังไม่มีการขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยแต่อย่างใดนะคะ
ในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพการผลิต
ล็อตที่ผลิตในต่างประเทศที่มีการนำมายื่นขอขึ้นทะเบียนนั้น
ก็ยังไม่ทราบว่าจะส่งมาวันไหนแต่หากทางบริษัทส่งเข้ามาแล้วก็สามารถพิจารณาได้
ซึ่งอาจจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ด้วยกันค่ะ
อย่างไรก็ตามในเรื่องของการขึ้นทะเบียนได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีวัคซีนหรือไม่มีวัคซีนเข้ามาในประเทศไทย
เพราะว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทางบริษัทจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือไม่
แต่หากภาคเอกชนหรือว่าผู้นำเข้ารายใดต้องการจะนำวัคซีนเข้ามาใช้
ก็ต้องมาขออนุญาตเป็นผู้แทนจำหน่ายจากออย โดยระบุให้ชัดเจนค่ะว่าจะมีการนำวัคซีนจากบริษัทใดเข้ามา
พร้อมทั้งนำเอกสารหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องเข้ามายื่นด้วย
ทางด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็กล่าวว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้รับ การจัดสรรวัคซีนโดยจะเข้ามาประมาณเดือนมิถุนายน
ซึ่งระหว่างนี้ก็จะต้องเตรียมการรองรับแล้วก็พิจารณาวัคซีนจากหลายแหล่งด้วยกัน
โดยจะไม่มีการผูกขาดแล้วก็ยังต้องกำหนดให้เป็นสินค้าควบคุม
ใช้ฉีดในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าช่วงการระบาดเท่านั้น
อย่างซิงคโปร์เองอินเดียก็เริ่มแล้วฮ่องกงเขาก็ฉีดกันไปแล้วอะไร
เอาละอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพูดกันเกี่ยวกับอนุมัติการเงินเยียวยา
วันนี้เราจะต้องมีเอาเอาข้อมูลมาไหมฮะถ้าสมมุติจะพูดที่เราคุยกันมาเนี่ย
บาท สามพันห้า ร้อยบาทวันนี้อย่างที่เราบอกว่าเป็นวันที่สิบเก้ามกราเนี่ยคนก็อยากรู้ว่าจะยังไงเนาะ
หลายคนก็จะรอว่าณรัฐบาลการประชุมคอรมอลเนี่ยเขามีการอนุมัติอะไรมาบ้าง
ณวันนี้สามสิบเอ็ดล้านคน สามสิบเอ็ดล้านคนคือคุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินเยียวยาเดือนละ สามพันห้าร้อย บาท ครับ
เป็นจำนวนสองเดือนเพราะฉะนั้นสามสิบเอ็ดล้านคนจะได้ เจ็ดพัน บาท ต่อคน
คือตอนนี้กระทรวงการคลังเขาก็เสนอเขาว่าจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยสามสิบเอ็ดล้านคน
ดูปีหกสอนเงินเข้าเงินออกเป็นยังไงแล้วที่สำคัญเขาจะดูว่า
รู้สึกอย่างเธอส่งประกันสังคมป่ะแองจี้ อย่างพวกเรา ส่งค่ะ
ส่งประกันสังคมไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์

ไม่ได้เหรอคุณแม่เอาไม่ได้เหรอ
แสดงว่าถ้าคนเข้าอยู่ในกลุ่มของประกันสังคมจะไม่มี
เขาบอกว่าไม่น่าจะได้ใช่ไหมรู้สึกรู้สึกว่าพี่ต้องไปศึกษามาคือ
จะเป็นแรงงานที่อยู่นอกระบบเช่นอาชีพอิสระอย่างคนขับรถ

วัน แท็กซี่ ถูกต้องแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์
ผู้ประกอบอิสระเกษตรกรคุณมีสิทธิ์ได้
แบบออโตเมติกเนี่ยคนที่ได้ออโตเมติกคือท่านที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แต่ก็ต้องลงทะเบียนนะฮะแล้วก็แต่ต้องไม่มีต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชี
ในบัญชีเนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่าคุณมีบัญชีเงินฝากเท่าไหร่
อย่างสมมุติคุณมีเงินฝากโอ้โหเป็นหลักแสนหลักเขาคงไม่ให้คุณหรอกถูกต้องไหม

ไม่เป็นผู้ขออีกสักนิดหนึ่งอะเดี๋ยวก่อนสามแสนบาทนี่มีพึงไม่ประเมินไม่เกินสามแสนบาท
เขาจึงบอกว่าบัญชีคุณผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะฮะมีเงื่อนไขในการรับสิทธิ์เนี่ย
ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามก็น่าจะเป็นประกันสังคม
ประกันที่เราทำกันไว้เนี่ยนะฮะประกันเขาเรียกว่าประกันอะไรนะ
งจี้ที่ทุกบริษัทประกันอ่าเขาเรียกประกันเงินเดือนไงคะ
ไม่ใช่ประกันที่ประกันที่เวลาเราทำงานเขาให้กัน
ก็มีประกันสังคมประกันสังคมแล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ถูกต้องนั่นแหละสองไม่เป็นข้าราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อันนี้ไม่ได้แน่นอน ข้าราชการการเมืองไม่ควรจะได้อยู่แล้ว มา
ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนานคือบางคนเนี่ยเกษียณไปแล้วมีบำนงบำนานเนี่ย
คือเขามีเงินเลี้ยงคุณอยู่แล้วคุณก็ไม่ควรจะได้นะครับ
หรือมีคนที่ได้เบี้ยหวัดจากส่วนข้าราชการอยู่แล้วพวกทหารตำรวจอะไรที่จะมีบำนานเนี่ย
คุณไม่ได้แน่นอนนะครับมีเงินได้พึงประเมินไม่เกินสามแสนบาทต่อปี
หมายถึงเมื่อปีที่แล้วทั้งปีคุณมีเงินเกินสามแสนหรือเปล่า
ถ้าเกินสามแสนคุณไม่ได้ครับมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันแล้ว
คุณจะไปเปิดบัญชีกี่บัญชีไม่รู้ล่ะ วันนี้คุณต้องมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันแล้ว
ไม่เกินห้าแสนบาท ถึงจะได้ ถึงได้นะ
เขาก็ถือว่าให้สิทธิ์สำหรับคนแบบเยอะเหมือนกันนะ
เพราะว่าจริงบางทีบางโหฐานเงินห้าแสนนี่ถือว่าก็ค่อนข้างเยอะ
แสนนี่ตกเฉลี่ยก็เดือนละสองหมื่นห้า เยอะอยู่นะถือว่าถือว่าเยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เขาก็เลยบอกโอเคล่ะ
เราจะต้องให้ผู้ประกันเยียวยาประกันสังคมไม่น่าจะได้
เพราะว่าเรามีเงินเดือนกันอยู่แล้วแต่สามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์คืนนี้คุณจะต้องลงทะเบียนกัน
รู้สึกลงทะเบียนวันไหนแองจี้ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับ
มกราคมเนี่ยก็จะชวนมาร่วมร่วมโครงการเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราแล้วก็ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
จะต้องหลักเกณฑ์คือหนึ่งไม่อยู่ในระบบประกันสังคม
ไม่เป็นข้าราชการนะครับไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ
ไม่เป็นผู้ที่มีอาชีพเออไม่เป็นผู้ที่มีอย่างยายตั๊กอย่างเงี้ยลง น่าเกลียด เพราะหล่อนได้เงินค่าแต่งหน้าวันละสองสามอย่างนี้น่าเกลียด ลงไม่ควรจะได้ อย่างนี้ไม่ควรจะได้ ฮะ เกินอยู่ แล้วไม่ได้อย่างยายตั๊ก เนี่ยไม่ได้นะฮะ หรือช่างแต่งหน้าที่มีอะไรอยู่แล้วไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นแม้คุณเป็อืม อาครับ อาไมาแต่เขาโดนในนี้อยู่แล้ว นะถ้ายอดรวมมันเกินก็ไม่ ได้ อยู่ดีอืม เกินอยู่แล้ว พี่ ตั๊กเกินอยู่แล้ว ครับ นอาชีพอิสระอย่างพวกอีเวนต์ อีเวนต์ที่ไปแบบ corporate อะไรทั้งหมดทั้งหลายตกงานมาสองปีอย่างเงี้ยคุณควรจะได้ อืม ค่ะ
วันนี้พบตำรวจก็ออกมาพูดเลยถึงเรื่องลุงพลเหมือนกันนะฮะ
ตอนนี้คนในโซเชียลรอคุณแม่อยู่
คือมันเกิดดราม่าขึ้นมามากมายวันนี้เราเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนดีกว่า

เป็นเมื่อลุงพลเนี่ยนะฮะได้นำไม้ที่ระบุว่าตอนแรกบอกเป็นไม้ตะเคียน

สืบไปสืบมาเนี่ยมันไม่ใช่ไม้ตะเคียนน้อง
รู้สึกจะเป็นไม้ประดูกเป็นไม้ประดูก ในข่าวบอกว่าเป็นไม้มะค่า
ต้นไม้มะค่าบางคนบอกมะค่าใช่ไหมคือก็คือเอาง่ายๆเลยเนี่ย
ก็คือทางกรมป่าไม้ก็มีการเข้าไปตรวจสอบนั่นแหละนะคะ
แล้วก็มีทางเรื่องของ ทนายก็คืออย่างที่บอกไปมีการแจ้งร้องเรียนกันไป

ซึ่งคนเขากำลังถามว่าทำไมช่วงนี้ลุงพลดูเครียด

อะคำถามที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีคนมาพูดว่าเฮ้ย
วันที่สิบห้าทุกอย่างพลิกเราพูดกันไปถ้าสมมุติหนุ่มเขาจะพูดดัจจริตเป็นหลักการ
หน่อยถูกต้องไหมว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เขาไม่กล้าถ้าสมมุติเราพูด
ภาษาชาวบ้านอย่าง ที่เราคุยกัน ตอนแรกพ่อแม่น้องชมพู่น่าสงสัยที่สุด อืมอ่า
อ่าใช่ ตลอดระยะเวลาหลายต่อหลายเดือนทุกคนลงความเห็นว่ามีทั้งค่า
เราย้อนไปไปสิมีทั้งหนูนามีทั้งแบบไปซื้อหนูมาตัวละแพง
แพงแล้วน้องชมพู่ไปเล่นตายแล้วถูก แบบพังมือตีลูกจนตายอันนี้ก็เป็นไปได้
ตอนแรกคนไปคิดอย่างนั้นสักพักลุงพลดูเป็นฮีโร่มาตลอด
มีเอฟซีแหมอีหมอปลาเอ้ยคุณอุ๊บวิริยะไปเป็นไปไปอยู่ที่บ้านกกอก ครับ
ปรากฏในช่วงเดือนสองเดือนหลังมีกลุ่มแฟนคลับที่เป็นยูทูปเบอร์ อ่า
เขาบอกมีกลุ่มแฟนคลับที่เป็นยูทูปเบอร์เนี่ยไปอยู่ที่บ้านกกอก ไปปักหลักอยู่นู่น
ปรากฏว่าพลิกอีกว่าพวกนั้นไปสืบพฤติกรรมลุงพลเว้ย
ซึ่งเขาบอกว่าคุณดูแล้วกันว่าตอนแรกที่เราย้อนกลับไป
สมัยที่แบบว่าข่าวลุงพลเรานำเสนอกันบ่อยไทยรัฐทีวีนี่ประหนึ่ง
ตอนนั้นก็บอกว่ามีข่าวว่าเฮ้ยคนร้ายไว้ผมยาว
เขาบอกว่าลองดูสิมีคนคนหนึ่งไปตัดผมสั้น
แล้วก็มีการเรียกบอกว่าในที่สุดแล้วเทวดากับนางฟ้าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่เว้ย อืม
อ้าวใครล่ะ เทวดา กับ นางฟ้าเป็นใครล่ะ เป็นใครล่ะอันนี้ข้อความ มาจากไหนเนี่ยอืม ครับผมนะฮะ
วันนี้สิบเก้ามกราคมเนี่ยเขาบอกเผยรู้ผลจับเท็จลุงพลครอบครัวคดีน้องชมพู่สัปดาห์นี้เว้ย
สัปดาห์นี้คุณจะได้รู้แล้วก็มีคดีที่ว่าส่วนลุงพลเนี่ยทำร้ายนักข่าวเนี่ย
เข้าข่ายการทำร้ายนักข่าวร่างกายหรือเปล่าขึ้น อยู่กับผู้เสียหาย อะฮะ
คือหมายถึงว่านักข่าวเนี่ยจะแจ้งความหรือเปล่า เราย้อนกลับมานี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะฮะ อืม ครับ
วันนี้ลุงพลมีหลายเรื่องเราก่อนที่พอไปฟังเอ่อไปดูเหตุการณ์กันสักนิดไหมไปดูเหตุการณ์กันก่อน

ไม่เป็นไรให้ผมถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิเป็นอะไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ให้ผมถือหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่าทำร้ายร่างกายผมนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ถือเฉยเฉยในช่องอะไรเนี่ย
คุณดู ลุงพลเปลี่ยนไปฮะ เฮ้ย ทำไมมันดุเดือดอันเนี้ย อืม
ลุงพลเปลี่ยนไปฮะคุณแม่แต่ตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่าไมค์เนี่ยแบรนด์เนี้ย
สัมภาษณ์เขาทุกวันข่าวทุกวันเขาจะจำไม่ได้หรือว่าเป็นช่องอะไร
แล้วคุณฟ้าเองเขาก็ไปที่นั่นอยู่แล้วด้วยนะคะ
คือเขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เห็นกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
หยุดไหมเขาบอกตอนนี้ทำไมลุงพลฉุนเฉียว แต่วันนี้จากการฟังพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มเขาพูดเขาบอกว่าปกติจริงๆในด้วยความนิสัยของลุงพลเองเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
หลายคนอาจจะไม่เห็นในมุมนี้วันนี้พี่หนุ่มเขามีการให้สัมภาษณ์เดียวเขาพูดอยู่นะคะเขาบอกว่า
โดยปกติเนี่ยคือลุงพลเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างอารมณ์รุนร้อนหน่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพในมุมนี้แต่ก็อย่างที่ว่าไปค่ะว่าทำไมช่วงนี้
ฉุนเฉียวแบบมีโอกาสให้ทำให้พวกเราได้เห็นครับ
สิคะซึ่งอันนี้อากาศก็เย็นนะช่วงนี้อากาศเย็นนะ
หนาวเออที่อีสานหนาวเลยล่ะท่านผู้ชมฮะคุณดูคุณดู
อย่างนี้ลุงพลเนี่ยก็ต้องพูดว่าเป็นข่าวของนักข่าวอมริ
นี่แหละถูกต้องไหมฮะลุงพลก็เกิดประทะกับนักข่าวอมริน
นะฮะพยายามที่จะไปเข้าไปแย่งไมค์มาถือพร้อมบอกว่าขอถือหน่อย ขอถือหน่อย ปล่อย ปล่อยไม่ เป็นไรอืมอืม อืม อืมน้ำน้ำ
จนมีคนพยายามเข้ามาแยกออกผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกว่าผมมาทำ
หน้าที่ของผมนะครับทำไมต้องต้องต้องให้ผมหยุดพูดด้วยนอกจากนี้ลุงพลนะครับอีกหนึ่งคลิปเนี่ยเป็นลุงพลเดินเข้าหานักข่าว
ก่อนจะตะโกนว่าคุณมาถ่ายคุณมาถ่ายเนี่ยคุณขออนุญาตผมหรือยัง นี่นี่พุ่งเข้าไปเลย
ฮะ จนยูทูบเบอร์ที่ ติดตามเนี่ยต้องรีบเข้ามาบอกว่าใจเย็น ๆลุงพลใจเย็นๆนะครับวันนี้ลุงพลอาจจะเครียดหลายเรื่อง เพราะว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาก็เข้ามาตรวจสอบแล้วกันไม้ตะเคียน นะครับซึ่งลุงพลก็บอกว่าลอยตามน้ำมา ซึ่งได้เข้าไปตรวจสอบไม้ตะเคียนที่ศาลแม่ตะเอืมอืม อือฮึ อืมใช่ครับ อืม อืม ค่ะ คียนโสระพีเนี่ยนะฮะข้างบ้านลุงพลเนี่ยในระหว่างนั้นลุงพลก็ได้เกิด

ซึ่งหากไปในลักษณะนี้อาจจะเข้าข่ายอะไรคุณรู้ไหมฮะครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับและการนำไม้ห่วงห้ามขึ้นมาตั้งเป็นสารเนี่ยถือว่าเจตนาครอบครองส่วนจะเป็นการหลอกลวงประชาชนนั้นมีการใส่เงินหรือเปล่ามีตู้รับบริจาคหรือเปล่าเดี๋ยวจะต้องเช็คกันครับหรือจะต้องเช็คกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการ
จารณากฎหมายนะฮะแล้วก็ ตรวจสอบว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเข้าชี้แจงหรือเปล่าแล้ว ก็มีคนที่แจ้งแจ้งความหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่า นี่ฮะ อืมครับผม นะฮะ อืม เอาคุณ แม่แล้วทุกวันที่ไหว้ก็เรียกชื่อผิดท่านก็ไม่ให้โชคสิเรียกแต่เจ้าแม่ตะเคียนอะที่ต้องเป็นเรียกเจ้าแม่มาค่าจริงก็ ไม่ว่ากัน ครับ ใช่ เพราะ ล่าสุดที่ลุง พลฝันไง ห้าหกหนึ่งก็ ไม่ถูกนะฮะ ทำไมสา รพีอ่า ฮะ ท่านผู้ ชมแต่วันอ่าถูกมันก็ถูก
เพราะว่าวันที่สิบห้ากุมภาเราจะรู้ว่าล่ะใครฆ่าชมพู่ อีกหนึ่งคนที่น่าจะตอบคำถามคนไทยได้ดีที่สุด ครับ
แม้กระทั่งวันนี้ฉันไปเจอยายเกสกันค่ะ
พี่มดใครฆ่าชมพู่ไอ้เก๋

เก๊การก้าวบอกหนูก็ติดตามข่าวนี้อยู่

พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย
เขากล่าวถึงความคืบหน้าการนำชาวบ้านกกอก
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะลุงพลป้าแตนอย่างเดียว

เขาเอาชาวบ้านกกอกมาเข้าเครื่องจับเท็จครับ
เพราะอะไรเพื่อเป็นการขี้คลาย

ฝ่ายสืบสวนแจ้งว่าผลเป็นทางการยังไม่ออกนะครับ

พบตรบอกว่าต้องมีการแปรผลฮะ

แล้วก็ฟังความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อย
ท่านคาดว่าสัปดาห์นี้ผลจะเสร็จ

เขาบอกว่าจะต้องเอาทฤษฎีมาตั้งก่อนเอามาตั้งก่อน
จากนั้นเอาข้อเท็จจริงเนี่ยได้จากการตรวจมาประยุกต์ตามทฤษฎี

เพราะว่าอย่างนั้นไม่ใช่จะจบแค่เครื่องจับเท็จ
เราต้องฟังผลจากเท็จจริงของทุกคน

พบตรบอกเลยไม่ใช่แค่ลุงพล
ซึ่งผลของเครื่องจับเท็จเนี่ยสามารถนำมาเป็นพยานในชั้นศาลได้ด้วย
แต่ต้องฟังเหตุผลอื่นประกอบด้วย
ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่พบตรเขาพูดครับ
เขาบอกว่าตนน่ะทราบนะตนทราบว่าสังคมเนี่ยนะครับ ติดตามอยู่ตำรวจทำด้วยความรอบคอบ

ไม่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยดิ้นหลุดได้ในคดีนี้
อย่างที่บอกยังไงก็แล้วแต่ว่าข้อมูลที่เขาต้องต้องใช้เวลาเนี่ย
เพราะไม่ใช่ถึงเวลาปั๊บขึ้นศาลปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดตอนขึ้นศาลไม่
ลุงพลแล้วก็เหมือนแบบลักษณะเหมือนบอกว่าเป็นเหมือนลูกน้องของหมอปลาเนี่ยเป็นคนไปทำ
ก็เลยเป็นแบบว่าทำไมมาบอกกันแบบนี้ล่ะ
ซึ่งวันนี้หมอปลามตอบว่าคนมาเตือนก็ไม่เชื่อ
ตอนนั้นเบื้องต้นเนี่ยนะฮะนี่ไปตอบว่าเราปกป้องทุกอย่าง
แต่พอถึงเวลาเขามีชื่อเสียงมีคนรอบกายเยอะเขากลับมาระแวงว่าผมเนี่ย
หมายถึงอีหมอปลาเนี่ยไปติดเครื่องดักฟังไปทำศัยศาสตร์ใส่เขา
เขาว่าอย่างนั้นเอาสมองส่วนไหนคิดพูดง่ายๆเราเตือนเขานะฮะ
คุณหนุ่มส่งมาสิบห้ากุมภาพันธ์นะฮะโอเคฮะโอเคสิบห้ากุมภาพันธ์
หนุ่มดูอยู่เนอะ เขาบอกว่ากลางกลางเดือนเขาดู
เขาติดตามผลงานคุณแม่อยู่ตอนนี้ คนรอเล่าเรื่องลุงพลตั้งนานแล้ว
ผมมดดำจะพูดว่ะ อ่าหนึ่งนะ หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ใช่ไม่ยอมมาด้วย ดู หนุ่ม
ต้นมะค่าจ้า พี่หนุ่มเหรอ เออเมื่อกลางวันหนูก็ดูพี่ ไป
ไปเล่นกับลูกป่ะนะอยู่เฉยว่างถ้ามันฟุ้งซ่านนะไปเล่นกับลูกฉันจะเล่า
เล่าเอาจากในฐานะเธองกแขกนะไม่เป็นไรเธองกต่อไปแขกเธอ
เพราะเดี๋ยวฉันเอาจากเธอเดี๋ยวฉันสิ่งที่เธอสัมภาษณ์ปุ๊บ
ฉันเอามาเล่าทันทีเลย นี่นะในรายการหนุ่มหนุ่มไหนหนุ่มงกแขกนะฮะ นี่
ปรากฏว่าใน รายการหนุ่ม งกแขกวันนี้ นะฮะ แขกรับเชิญเขาก็พูดอย่างนี้โอ้ โห นี่ขึ้นกว่าลุงพลอีกนะครับผม
แขกรับเชิญของรายการหนุ่มงกแขกนะฮะคือเขาบอกว่ามาระแวงเขาได้ยังไง
มาติดเครื่องดักฟังเขาได้ยังไงมาทำศัยศาสตร์ใส่เขาได้ยังไง
เอาสมองส่วนไหนคิดนี่คืออีหมอปลาพูดในตอบในรายการหนุ่มงกแขกนะฮะ
พูดง่ายเราเตือนเขาเขาก็ไม่เชื่อ หนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่ม
เขาก็ส่ง ดูที่ยอมเปลี่ยนชื่อรายการไหม หนุ่มหนุ่ม คุณอย่าคุณอย่าไปพูดว่าเป็นสิบห้ามันไม่ใช่วันที่สิบห้า
วันที่ อะ อะเปิดกล้องมาเปิดกล้องมา คืออย่างนี้ คือ
ตอนนี้ผมคุยโทรศัพท์อย่างนี้มันเปิดไม่ได้ อะ ว่า เอา มันอยู่ในรถมันมืด
พูดมาสิ ไม่จะบอกว่าผลเนี่ยคือผลของเครื่องจับเท็จเนี่ย
ถ้าเร็วที่สุดสิ้นเดือนนี้ แต่ว่าถ้าเกิดช้าที่สุดเนี่ย อืม
อาจจะแบบกลางเดือนหน้าหรือว่าอาจไปถึงสิ้นเดือนหน้า
มันไม่มีใครระบุเพราะว่าเป็นวันที่สิบห้าจะรู้ผล อืม คือคือคุณอย่าไปบอกว่าเป็นวันที่สิบห้า
คือช้าสุดคือสิ้นเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย ออกมาอะไรอย่างเงี้ย โอเค ครับผม โอเคเดี๋ยวฉันเอาข่าวเธอมาอ่านก่อนนะเพราะฉันไม่มีปัญญาหาแขกเยอะๆนะ
ไม่เธองกแขกงกไปเถอะเพราะยังไงฉันก็ถึงเวลาปุ๊บเธอสัมภาษณ์
เดี๋ยวฉันก็เอาสิ่งที่เธอสัมภาษณ์มานั่งเล่าเธอเข้าใจไหมเออเธอไม่ต้องพูดเข้าไปไหน
แต่ตอนนี้เดี๋ยวฉันกำลังจะขอยืมสคริปต์ที่เธอไปนำไปนำไปนำเสนอไปแล้ว
ฉันไม่มีเวลาจะตีกับเธอนะเท่านี้นะหนุ่มนะ
ฉันขออ่านก่อนฉันอ่านข่าวที่แบบว่ารายการหนุ่มงกแขกก่อนตอนนี้นะ

จริงแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาเปรียบผมว่าเหมือนตัวเงินตัวทองเลย
อืมเขาว่าไงผมบอกต่อหน้าลุงนะฮะแล้วก็ไอซ์สารวัตร
นะ เอาอยู่สิให้สารวัตรเธอบอกว่าลุงจำไว้นะ มา
ผมเตือนทุกอย่างจุดเปลี่ยนเพราะยูทูปเบอร์หรือเปล่าอันนี้กัญชัยเขาถามอย่างนี้
หนุ่มรายการหนุ่มงกแขก
และการบริจาคเนี่ยเราเตือนจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้ว
หมอปลาพูดอย่างนี้วันขึ้นคอนเสิร์ตก็บอกตอนนี้ว่าเป็นโอกาสของลุงนะ
ลุงขายไก่ย่างสูตรลุงพลไปเลยอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยอ่า
หากคนไม่รู้จักลุงทางสื่อก็มีสูตรไก่ย่างขายไง
หมอปลาเขาบอกแนะนำงั้นแนะนำทุกอย่างแต่เขาไม่เคยทำ
แต่ที่หนักสุดคือนอยหรือระแวงผมนะฮะเขาระแวงว่า
หมอปลาเนี่ยจะไปทำของใส่เขาเขาบอกใช่จะไปทำหาพระแสงอะไรล่ะ
อ่าใช่ ผมทำแล้วได้อะไร คำคำถามคืออะจุดแตกหัก
เพราะว่าหมอปลาเนี่ยไปใส่เครื่องดักฟังใส่ลุงพลหรือเปล่านะครับ
ก็เนี่ยแหละผมบอกให้ไปแจ้งความนะทำซิมหายอีกก็ลืมคิดออกไปบอกว่า
ไปบอกช่องแปดเขาบอกไปบอกที่ช่องแปดว่าเคยให้ยูทูปเบอร์เนี่ย
เอาซิมนี้ไปใช้นะครับแสดงว่าเขาต้องมีเบอร์พอถามเรื่องเบอร์บอกว่า
จำไม่ได้ว่ายูทูปเบอร์คนไหนอีกมันคืออะไร
แล้วก็มาโยนความผิดทั้งหมดใส่เขา มีคนบอกว่าลุงพลหมดประโยชน์
หมอปลากับพักพวกเลยถีบหัวส่งคำถามคืนนี้มันอมหิตจริง
ผมได้ประโยชน์อะไรจากเขาหมอปลาตอบงั้น
เขาคือใครบางคนว่าผมไปเกาะเขา
พวกเอฟซีข้างไข่มันดูข่าวตอนหลัง
ไม่ดูข่าวตอนแรกว่าเราไปช่วยเพราะเขาโดนอะไร

พอถึงเวลาหาว่าพวกเราไปเททิ้งเพราะหมดประโยชน์นะฮะ
ผลประโยชน์พระแสงอะไร
มีแต่เราพยายามหาสิ่งดีให้เขา
เราให้ใจแต่สิ่งที่ผมให้คือความทรยศหักหลัง

ครับนะครับปรากฏว่าพยายามจะหาว่าเออ

คุณอุ๊บด้วยก็แบบว่าเออเอานี่

เขาถามว่าจะไปฟ้องลุงพลกันเนี่ยไปฟ้องเรื่องอะไร

เราอยากจะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเครื่องดักฟัง

คุณแม่หรือลุงโดนของเปล่าคุณแม่

แต่เมื่อวานนี้หมอปลาสัมภาษณ์ดูเดือดมากนะ

คนที่ขึ้นเร็วแล้วง่ายกว่าลุงพลคือแม่มดจ้า

เร็ว

แม่มดดำ

เดี๋ยวฉันก็เอามาอ่านเล่นได้เธอไม่จะเป็นไรเลย

คุณแม่คิดว่าแนวทางมันเป็นไงต่อไป?

ก็ยังไม่รู้อีกว่าใครฆ่านึกออกป่ะ

แต่ทำไมคำถามคือทำไมลุงพลอยู่ดี

วันนี้โดนเรื่องเงินรับบริจาคด้วย

แล้วเมื่อวานนี้ก็ชาวบ้านในบ้านกอกเนี่ย

แล้วไอ้พวกเด็กออนไลน์มันสรุปมาเป็นคู่

แล้วเขาก็เรียกว่ามีนางฟ้ากับเทวดา
ใช่ เขาบอกว่าตอนจบเทวดากับนางฟ้าเป็นคนฆ่าเด็กว่ะ

มันก็มีหลายกลุ่มดังนั้นเราก็อาจจะยังตัดสินไม่ได้

ครับผม ไม่ใช่ศพแรกไม่ทันอีกแล้วครับผม ไม่ทันคุณแม่เบรก พักเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวมาเล่ากัน
กิติศักดิ์รายงานจากบ้านกกอกครับ

บีไนซ์ Love Me Peach Series ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
แน่นอนคนยังสนใจกันอยู่นะฮะเกี่ยวกับ
เขาบอกว่ามีการตรวจว่าทำไมคนเริ่มไปสงสัยว่าเป็นลุงพลกับป้าแตน
ที่เป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่เป็นเจอที่น้องชมพู่
แล้วเขาบอกว่าเส้นขนอันนี้เนี่ยเป็นชนิดเดียวกันที่อยู่ในรถ
นะครับผมของครอบครัวของเนี่ยของ ครอบครัวของน้องชมพู่นี่แหละ
แล้วรถคันนั้นเนี่ยก็เป็นเส้นขนชนิดเดียวกันที่เจอกับอ่า
เส้นขนที่เจอน้องชมพู่เพราะฉะนั้นคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วใครเคยนั่งรถ
น้องชมพู่เคยนั่งรถคันไหน อืม ก็กลายเป็นว่าก็มีโอกาสอีก
ก็มีโอกาส เขาบอกว่านี่คือหลักฐานสำคัญเลย อันนี้เขาบอกอาจจะเป็นหลักฐานอีก
เส้นขนเนี่ยที่เจอ อืม คดีเลยพลิก คดีเลยพลิกอันนี้คือเรา
คิดเองไม่เกี่ยวกับทฤษฎีอะไรทั้งสิ้นถูกต้องอันนี้คุณอาชญาบอกมา
นี่คือหลักฐานสำคัญที่ทางตำรวจเนี่ยจะตามจับตัวคนร้ายให้ได้
จากเส้นขนอันนี้อันเดียวเลย นี่เลยคดีมันก็เลยพลิกออกมา
จากลุงพลแบบว่าลุงพลเลยก็ต้องเขาบอกว่าลุงพลจริงเริ่มมา
เครียดจริงตอนเข้าเครื่องจับเท็จเนอะ ใช่ หลังจากนั้น
เริ่มมีข่าวออกมาว่าใกล้ความจริงจะเปิดเผยแล้วถูกต้อง
แต่เราย้อนกลับไปว่าปีที่แล้วตอนที่ผบตรเขาเขาแถลงสิ อืม
เพราะฉะนั้นเนี้ยเขาปล่อยให้คนที่ฆ่าดิ้นไปก่อนอืม
แต่นอนไม่เป็นสุขหรอกเขาก็พูดอย่างนี้ อืม

เพราะเอาตรงนั้นมันเป็นคดีที่ทุกคนติดตามถูกไหมคะ
ถ้าเกิดทำออกมาหรือเหมือนแบบผลลัพธ์ออกมาแบบไม่ตรงไม่จริงมันก็ยากอะ
แต่ดูวันนี้คือทางพิติแล้วก็คุณฟ้านี่ดูไม่กลัวนะคุณแม่

ก็คุณบอกว่าคุณฟ้ากับคุณติเขาเป็นนักมวยไม่ใช่เหรอ
หมายความว่าเขาดูมีกาดดูมีเชิง
อ๋อเบรกนี้พี่ติหวานแล้ว ใช่ ลืมไป ติเคยไป พี่ติหวานแล้ว
เนี่ยคุณแม่ไปหาภาพมาเนี่ยเขาแชร์ภาพ

อ๋อเป็นนักมวยเก่า ทั้งคุณฟ้า ทั้งทั้งคุณติเป็น นักมวยทั้งคู่ อ่า

ได้ข่าวว่าอยู่ค่ายเดียวกันด้วยนะ อ๋อเหรอ

ไปแองจี้เอาไปเอาไปจัดการในข่าวใส่ไข่เลย มันขนของตู้
บันเทิงคุณแม่อะตอนนี้คุณแม่วางใจไปก่อนคุณแม่แบบว่าตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมรูปอะไรยังไงจะลึกซึ้งข
ดไหนอย่างเงี้ย คือตอนแรกอะ ภาพที่ส่งมาหนูว่าแจ็คส่งมาก็ได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวเกรงใจคุณแม่ส่งมาภาพแรกแองจี้

ตีกันอยู่ ใช่ ไม่รู้จะทำยังไงแยก character ไม่ออกแล้วเนี่ยแต่ด้วยความที่คุณผู้ชมอยาก อาชีพอาชีพตีกันอยู่
ดูต้องให้ดูเพราะภาพมันหือเอาตรง ผู้ชายคนนี้ถ้าเกิดอยู่ในมือคุณพจน์อานนท์นี่คือเกิดเลยนะคุณแม่ ดูเดือดไหมดูเดือด

แล้วอะ คุณแม่ ตอนนี้คืออยู่ในเครื่องของ

เดี๋ยวนะคะตอนนี้คือสติสตังค์พี่มดก็คือเครียด
ถ้าแองจี้ไม่บอกเราต้องอ่านข่าวอาจารย์เรนนี่ด้วย

ซึ่งกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์
มีเรนนี่คุณเรนนี่ กับพี่บ๊วย เชษวุฒิเนี่ยนะฮะ อืม ครับ
ก็มีแขกรับเชิญเป็นโกโก้อารยะ

พิจิตรคนจะต้องคิดถึงชาราวัลครับผม
ปรากฏเขาก็จะไปดูตำนานกันเนี่ยแหละ

นางบอกนางเห็นวิญญาณที่มาปรากฏกาย

นี่ เอาละฮะ

มันเป็นเรื่องแต่งไม่ใช่เหรอเหมือนนางสิบสองอะไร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

รื่องจริงมันจะเป็นเรื่องจริงได้ยังไงอะมันเป็นนิทานไม่ใช่เหรอ อาจจะเป็นนิยายเป็นวรรณคดีวรรณคดีเปล่า นิยายบรรปราย อืม ปรากฏอาจารย์

ของเมียท่านนะคะ โอ้ หลุมอะไรครับ

เคยหนีไปแล้วบอกว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีก

ด้วยความน้อยใจเลยก็เลยต้องกลับมาอีกครั้ง
ผมนะเพื่อมาขอคำมากรรมแล้วก็ขอโทษ
ถ้าขอคำมากรรมแล้วโกโก้จะสมหวัง

สมหวังกับสิ่งที่ตัวเองตามหา
เขาก็บอกว่าเป็นนิทานพื้นบ้านภาคกลาง

พญาชะละวันเป็นจราเข้
และนางวิมาลาเป็นภรรยาของชาลวัน

ไม่ถึงเจ็ดอะ ไม่ถึงเจ็ดนะมีแค่

เคยดูหนังสมัยก่อน ไปอาบน้ำอยู่ริมท่าไง ถูกแล้วก็โด

แล้วก็วันก็ลอยคอมาแล้วก็แอบเห็นทุกวันก็แอบหลงรักไง

ก็ต้องทำระเบิดควนเทียนลงมาบุ้มเพื่อแหวก

เหมือนเด็กเราเคยดูกันใช่ไหม
ที่มีทั้งภาพยนตร์แล้วก็มีในส่วนของละครโทรทัศน์ด้วย

สาวเมืองพิจิตรอดีตชะละวัน
แม่ลูกใครกันน่ะ นะฮะส่วน

แต่เขาก็มีตำนานก็มีวัดแคร์
ไงที่มีวัดที่เป็นคุณแผนไปเรียนวิชานะคุณแม่
ส่วนโกโก้ก็ฝันถึงจราเข้ใช่ไหม

มีคู่แข่งทางธุรกิจเพื่อนร่วมงาน

นะครับอาจจะถูกปองร้ายหรือถูกทรยศหักหลังนะฮะ

อาจจะถึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่นำเคราะห์มาให้ ค่ะ
พรุ่งนี้เราจะถึงแบบว่าพิธีสาบานตนของโจไบเดนกันแล้วนะคะยี่สิบทีนี้ทางสำนักข่าวต่างประเทศเขาก็มีทางสหรัฐเนี่ยเตรียมพร้อมพิธีสาบานตนของโจไบเดน
จับตากลุ่มหัวรุนแรงด้วยเพราะเขากลัวว่าจะเกิดเหตุจราจน

โดยทางกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหลายพันนายค่ะ
ถูกส่งเข้าไปประจำการในรัฐสภาแล้วก็พื้นที่โดยรอบเลย
ก็ประกาศล็อกดาวน์สองวันก่อนจะถึงพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งด้วยนะคะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ตามเวลาในสหรัฐนะคะยี่สิบมกราคม

คุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะได้แบบว่า
ได้ครับผมรีวิวนี้มีฮาเนี่ยดูสิเนี่ยมันอะไรเนี่ย
ไม่เคยได้อ่านเลยส่งข่าวแล้ว
ตอบให้จะเสนอข่าวผู้ชายของพี่มดทันไหม อ๋อ ไม่มี
เค ไม่ห่วงชาวเลยอาเบรกก่อนแล้วกันนะ โอ้ยตาย

แม่นกน้อยโดนโซเชียลถล่มนะฮะรวยหนึ่งร้อยล้านของเงินบริจาคนั่นเองนะครับ
หลังจากแม่นกน้อยอุไรพรนะฮะหัวหน้าหมอลำนะครับคณะเสียงอีสาน
ได้ออกมาไลฟ์เปิดใจนะครับผมพร้อมเผยอาการของพ่อหลอดครับ
สามีที่ป่วยหนักจนต้องเข้ารักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู
ก่อนจะออกมาประกาศขายบ้านตองห้านะครับเพื่อนำเงินมารักษา
แล้วก็ต่อลมหายใจถูกต้องนะครับผมวงเสียงอีสาน
ให้เป็นตำนานสืบไปนั่นเองล่าสุดฮะแม่นกน้อยได้ออกมา
เดตอาการสามีโดยระบุว่าอาการของพ่อหลอดเนี่ย
ดีขึ้นตามลำดับนะครับกำลังใจท่านดีมาก
ขอบคุณทุกพลังที่มอบให้กับตนนะครับแล้วก็สามีอย่างไม่ขาดสาย
ส่งกำลังใจได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ งานนี้เนี่ย
ก็เลยมีดราม่าขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับเมื่อชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่า
เจ้าตัวมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านการขอรับบริจาคแบบนี้ไม่เหมาะสม
เพราะคนที่เขาลำบากกว่ามีเยอะแยะนะครับบางคนไม่มีบ้านอ่า
ไม่มีจะกินบ้านไม่มีอยู่ตกงานไร้เงิน
นกน้อยควรเลิกรับบริจาคน่าจะดีกว่า นะครับ
แต่จริงแล้วนี่ที่เขาบอกว่าขายหนึ่งร้อยล้านเนี่ย
เขาไม่ได้รับบริจาคแต่ว่าเขาประกาศขายบ้าน เขาขายบ้านเขาไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องเขาประกาศขายบ้านหนึ่งร้อยล้านนะครับนะฮะ
บ้านตองห้าของแม่นกน้อยนะครับ
ยังไงก็ขอให้พ่อหลอดมีอาการที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับหายป่วยเร็ว
อยู่ไม่น่าจะอำเภอเมืองนะ นะฮะอืม
แต่เขาบอกที่หลายไร่มาก ใช่บ้านใหญ่ แบบบ้านหลังใหญ่
แต่ประกาศขายแล้วไงฮะ นะ ไปอีกเรื่องหนึ่งค่ะทางฝั่งแบบว่าแดนกิมจิกันแดนโสมกันสักนิดนึงก่อนเนาะ ถูกต้อง
เกาหลีสักนิดนึงคือเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะก็มีข่าวของซอนเยจินกับฮยอนบิน
ที่เรียกว่าเป็นคู่จิ้นสุดฮอตจริงเลยนะคะเขาก็ประกาศว่าเขาคบกัน
สาวอกหักถูกไหมก็คบหาดูใจกันมาเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วล่ะ
โดยในคลิปก็ระบุบอกว่าได้เช็คกับคนในวงการบันเทิงที่สนิทสนมกับทั้งสองคนค่ะ
พวกเขาบอกว่าสองคนนี้จะแต่งงานกัน ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะอืม
เพราะว่าอยากจะแต่งงานก่อนอายุ สี่สิบ ปี แต่ด้วยสถานการณ์ก็เลยคาดเดาว่าอา
ก็เลยลองเช็คกับพวกเขาพ่อแม่ของฮยอนบินก็เลือกวิลล่าสุดหรูค่ะ
ที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านวอน หรือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เป็นเรือนหอด้วย
แม่ก็ยินดีด้วยเลยไม่รู้แต่งจริงหรือไม่จริงแต่ยินดีไว้ก่อนเนาะ นะฮะ

นะครับผม เมื่อกี้ ไม่ เอาล่ะ มีไม่มีเวลาเพราะว่าช่วงหน้าเราจะต้องกลับมาดูรูปผู้ชายของคุณแม่มดดำกัน เอออยาก
มาดูมาลุ้นช่วงหน้าครับสักครู่เดียวฮะ
นิดนึงนะ อย่าแอปได้ไหม ตอนนี้
คุณผู้ชมรอดูทั้งประเทศแล้ว ถูกต้อง
ไม่ทั้งประเทศหรอกใครฉันก็ลงไอจีอยู่แล้วหรือเปล่าวะ

อันนี้ภาพลับเหรอยังไม่เห็นนะ

เออแน่หอมหู
อันนี้พี่สงสารน้องนะพี่ลดให้ครึ่งหน้า

โอ๊ตไหน อีกอะ ไอโอ๊ต เด็กที่จะเล่นละคร ดู
อันนี้คืออันนี้คือหอมแก้มหรือจะเข้าไปสิ่งนะคุณแม่
เดี๋ยวนะน้องที่จะมาเล่นละคร

ครั้งนี้ผมยอมจะถอดผมออกทุกรายการผมก็ยอมจะขอแฉไปเถอะ

เนี่ยหนูก็ โถอีโอ๊ตเป็นน้อง

ถ้าพี่หนุ่มอยู่พี่หนุ่มจะถามว่าผมผมเป็นพี่ไม่เห็นทำแบบนี้กับผมบ้างเลย

หนุ่มไม่ได้สดใสน่ารักเหมือนเด็กพวกนี้ไง

จุ๊บไอ้ ไอ้ไอ้อะไรเนี่ย นี่
ไม่อยากลงเยอะกว่านี้เดี๋ยวคุณแม่จะเสียไง

แล้วก็เรื่องลุงพลใครจะเป็นคนฆ่าชมพู่

สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป